อ๋ออยู่ช่องช่องกลางเนี้ยนะครับ ช่องกลาง

Ừ.

ที่นี่มัน กินอะไรพ่อนกนกปะนก นกพิราบใช่ไหม ลาบ
พ่อพ่อ

อนาคอนด้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอ
แป๊บอาจารย์ กลับไปวัด